อาบอบนวดชื่อดังแถวถนนพระรามเก้าในกรุงเทพมหานครนะคะ
เรื่องของคดีก็คือคนที่ถูกระบุชื่ออยู่ในใบอนุญาต
ตอนนี้ฝากขังฝากขังศาลไปเรียบร้อยช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
แต่เรื่องราวนี้มาเกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
เพราะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตได้ให้ข้อมูล
บอกว่าสำหรับนางสาวสะสิทรเป็นนอมินีเท่านั้น

ทำไมคุณชูวิทย์ถึงจะไปเจาะลึกรู้เรื่องนี้
รู้ว่าตัวเองขายให้กับใคร
ขายให้ผู้ประกอบการรายอื่นไปเมื่อปี
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
คุณชูวิทย์เลยออกมายืนยันนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในรายการชูวิตตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีบอกว่า
เจ้าของตัวจริงไม่ใช่นางสาวสสิทร

แล้วทั้งกลยุทธ์ต่าง
ในการค้ามนุษย์เปิดเผยเรื่องสวยสิ่งที่อยู่ในตู้เซฟต่าง
พอได้ยินแบบนี้ตำรวจก็เลยต้องเรียกตัวนายชูวิทย์กระมวลวิสิตมาสอบปากคำ
เป็นการพูดคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ

พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองพบตร.
เข้ามาพูดคุยมาสอบปากคำเพื่อที่จะขยายผลคดี
สอบประคำนานค่ะห้าชั่วโมงผ่านไปนะคะ

เชิญคุณชูวิทย์มาสอบปากคำในฐานะพยานคดีค้ามนุษย์

ทีนี้จากการสอบปากคำก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ
ส่วนข้อมูลดังกล่าวจะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น
หรือไม่พาดพิงไปถึงใครอยู่ในสำนวน

ซึ่งคุณชูวิทย์เองนะคะสิ่งที่นำไปเมื่อวาน
ก็คือเอกสารต่างที่เอาไปชี้แจง
เป็นเอกสารในการก่อตั้งและการขายกิจการ
หากการให้ปากคำวันนี้ของคุณชูวิทย์

ก็เตรียมที่จะเรียกตัวเข้าสอบปากคำ

ชื่อใครมาบ้างเพราะเป็นรายละเอียดในสำนวนค่ะ

ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ

ตำรวจทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ก็ก็ตามกฎหมายนะฮะถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษ นะฮะโดยท่านอธิบดีมีหนังสือมานะเราก็จะส่งให้
แต่นี่เท่าที่ทราบท่านอธิบดียังไม่ลงนามมา
ให้ความร่วมมือกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะแต่ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ด้านคุณชูวิทย์เองนะคะเปิดเผยบอกว่าก็ได้เข้าให้ปากคำในฐานะพลเมืองดี
เพราะเกรงว่าเจ้าหน้าที่ จะไม่ สามารถจับเจ้าของ กิจการตัวจริง มาดำเนินคดี ได้ จนปัจจุบันเราไปถาม ลูกน้องผมลูกน้องผม ทุกคนก็ยืนยันเป็น เสีย
ยืนยันค่ะขายกิจการให้นายกัมพลไม่ใช่ขายให้นางสะสิธร
และการเข้าให้ปากคำไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลใดทั้งสิ้นเลยนะคะ

ใช่หลายคนถามนะโอ้โหเสียชีวิตนะฮะ
ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แบบนี้เปิดเผยข้อมูลต่างนานาแบบนี้มา
ไม่กลัวเหรอ คุณชูวิทย์เขาเป็นคนไม่กลัว ไม่กลัว
บอกว่าเป็นเรื่องจริงที่พูดไปเป็นเรื่องจริง
นอกจากการเข้าให้ปากคำแล้วเอาเอกสารเพิ่มเติม
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ ฟังเสียงคุณชูวิทย์อีกรอบค่ะ ครับควรแล้วผมคิดว่าไอ้คดีนี้มันเริ่มมีอะไรทำแม่งทำแม่งที่มันมีอิทธิพลอะไรบางประการเกิดขึ้นแล้ว นะเพราะผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เป็นนายทุนผู้ที่เป็นเจ้าของแท้จริงแล้ว ปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จนจะมาอีกอาทิตย์หนึ่งแล้ว ยังไม่มีใครพูดชื่อนี้เลย ซึ่งผมก็พูดชื่อเรื่องนี้หลายครั้ง
หลายคลาไม่ใช่ไม่เคยพูด
แต่เรื่องแบบนี้ถ้าสาวไปไม่ถึงเนี่ยนะ
ก็ไม่ต้องไปหาแล้วล่ะครับกระบวนการค้ามนุษย์
เพราะนอกจากพนักงานเห็น
นอกจากมีการประชุมนอกจากมีหลักฐานการเงิน
มีการยืนยันพยานเห็นมากมายยังเดิมเนินการไม่ได้เลย
ผมเป็นคนชัดเจนผมขายใครไป
ผมก็ยืนยันแล้วครับว่าผมขายซึ่งไม่ใช่นางสสิธร
ไม่ใช่สถิธรที่เข้าให้ปากคำกับ
ไม่ใช่หรอกครับผมไม่เคยเห็นหน้าเลยด้วยซ้ำ
แต่ส่วนเขาจะไปมอบหมายเป็นนอมินีกันยังไงก็แล้วแต่
ซึ่งผมบอกว่าผมขายให้กับคุณกัมพล
ผมก็ยืนยันหลายครั้งไอ้คนจะขายสถานที่อาบอบนวด
มันไม่ใช่เจอหน้ากันจำหน้าไม่ได้นะครับ
และผมโอนขายกิจการไปก็มีลูกน้องผมตามไปอยู่
จนปัจจุบันถ้าไปถามลูกน้องผมลูกน้องผมทุกคนมันก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน
ไอ้หัวหน้าพนักงานบัญชี มันก็เคยเป็นลูกน้องเก่าผมที่วิกตอเรีย
คนที่เขาระบุว่าเป็นประธานเวลาประชุม ผมก็เห็นว่าเป็นภรรยา
เพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่ทางพนักงานสอบสวนมันไม่ใช่หน้าที่ของผม
ผมมาทำหน้าที่พลเมืองดีก็เท่านั้นเอง
ถ้าเกรงกลัวผมก็ไม่มายืนอยู่กับไทยรัฐแล้วครับ
คงจะต้องไปเข้าป่าหรือไปต่างประเทศมั้ง

เปิดกันมาเต็มแบบนี้ผมรู้จักทุกคน
ใครเป็นใครผมรู้หมดนะฮะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเจาะลึกเจาะประเด็น
อย่างนั้นในรายการชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้วันนี้สิคงมันน่าดูเลยนะ
เพราะคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าผมก็เปิดประเด็นให้ไทยรัฐเนี่ย
คือตำรวจบอกเปิดเผยไม่ได้อยู่ในสำนวน
เดี๋ยวมาดูวันนี้นะคุณชูวิทย์จะเปิดเผยหรือเปล่า
ชูวิทย์บอกสำนวนไหนล่ะนี่อยู่ที่ผมนี่แหละ

เมื่อวานนี้ทางด้านของตำรวจสอบปากคำไปแล้วทั้งหมด
สำหรับคดีที่เกี่ยวข้องนี้นะคะเก้าสิบปาก
เมื่อวานี้สารอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เป็นหมายจับนางสาวสุพัตราสาราชอายุยี่สิบห้าปี
นางสาวยานิสาพรมบุตรอายุสามสิบเอ็ดปี
นางสาวประเทืองตู่ตระสังอายุสามสิบแปดปี
ความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์และข้อหาอื่น

ตามที่พนักงานสอบสวนสนวังทองหลาง
รวบรวมพยาหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ค่ะ